ดึกจริง

โดยสภาพเส้นทางทั้งหมดในแถบนี้ต้องวิ่งผ่านหุบเขา ทางลาดชัน และโค้งคดเคี้ยว
คือหัวใจสำคัญที่ช่วยให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่น
รวมไปถึงอัตราเร่งแซงในสภาพทางลาดชัน
เรากำลังอยู่ในพายุทะเลทรายครับ แต่รถคันนี้ขับแล้วนิ่งไม่สั่นมั่นใจครับ
จริง หนึบจริง แกร่งจริง
และในตอนต่อไปคือการเดินทางสุดหฤโหดท่ามกลางทะเลทรายอันร้อนระอุ
บนเส้นทางสายไหมคือความท้าทายที่รออยู่
อัปเดตทุก stage การเดินทาง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่